มาดูกันเรื่องเหตุการณ์ฆาตกรรมสะเทือนขวัญ

ใช่แล้วคือใครที่ได้เห็นน่ะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่ไปพบศพของเด็กหญิงอายุสิบแปดปี

ปรากฏว่าต่อมามีคนไปพบศพแล้วถูกยัดอยู่ในกล่อง
ซึ่งกล่องที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมอยู่ในภาพนั่นแหละ

แล้วในนั้นเนี่ยก็ยังมีตุ๊กตามีผ้ามีอะไรยัดอยู่ด้วย
ปากกล่องเนี่ยมันเผยออกมาหน่อยนึง
แล้วมันก็มีกลิ่นเหม็นเน่าโชยมา
จนทำให้คนแถวนั้นเนี่ยเขาสงสัย
กลิ่นมันเน่าเพราะว่าสภาพศพเนี่ยขึ้นอืดแล้วนะคะ
อย่างที่บอกหลังจากที่ไปเจอกล่องกล่องนี้ค่ะ

แล้วก็มันปริค่ะบริเวณปากกล่อง

คุณพ่อเนี่ยบอกว่าตามหาลูกสาวตั้งแต่คืนวันที่สามสิบนะคะ
แล้วก็อยากจะโทรตามเนี่ยวันที่สามสิบเอ็ดมีการโทรตาม
คือลูกเนี่ยหายไปตอนช่วงกลางคืนของวันที่สามสิบมกราคม
ออกจากบ้านพักคนงานที่น้องเนี่ยพักอยู่
ซึ่งเป็นห้องที่พักกันคนละห้องกับคุณพ่อ
หลังจากนั้นครอบครัวก็เลยประกาศตามหาน้องผ่านสื่อโซเชียล
คุณพ่อค่ะช่วงเช้าก็คงติดต่อกับลูกประจำนะคะ
อยู่ห้องใกล้กันก็โทรหาลูกบอกให้มากินข้าว

จนสุดท้ายคุณผู้ชมคะมีคนไปพบศพน้องอยู่ในกล่องดังกล่าว
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนของสภห้วยพึ่งจังหวัดกาลสิน
ก็ประสานไปที่สภ.เมืองสุพรรณจับกุมตัวผู้ก่อเหตุนายธนกรอรันทองอายุยี่สิบปี
ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยหลังก่อเหตุหลบหนีไปอยู่กับภรรยานะคะที่บ้านหนองมะงง
สอบสวนเบื้องต้นตัวนายธนากรยอมรับค่ะ
ยอมรับว่าก่อเหตุฆ่าน้องเต็นจริง
แต่เขากล่าวอ้างแบบนี้นะคะคุณผู้ชมว่า
ตัวเขามีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับผู้ตาย แต่ว่าพ่อแม่ของน้องเต็นไม่รู้ อ่า
วันเกิดเหตุเขาบอกว่าน้องเต็นอยากจะให้เขารับผิดชอบอยู่กินกันฉันสามีภรรยา
แต่ตัวเขาปฏิเสธเพราะว่ามีครอบครัวอยู่แล้วก็เลยเกิดปากเสียงกัน
สุดท้ายเขาบอกว่าเขาใช้มือบีบคอผู้ตายก็คือน้องเต็นเนี่ยแล้วเอาศพยัดใส่กล่อง
จากนั้นทำยังไงต่อก็ให้เพื่อนชาวเมียนมาเนี่ยที่อยู่ในที่พักคนงานด้วยกัน
เอาไปช่วยยกยกกล่องนี่แหละค่ะไปโยนทิ้งที่คูน้ำและตัวเองหลบหนีไป
ทางด้านของคุณพ่อนะคะคุณผู้ชมคะเอาจริงๆคือพ่อเขาไม่เชื่อนะ ค่ะ
คือพ่อเขาไม่เชื่อเลยนะเรื่องนี้แต่ทีนี้คุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยความคืบหน้าตลอดทั้งวัน
ครอบครัวเองก็มีการเดินทางนะคะไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจรับศพน้องเต็นด้วยนะ

คุณผู้ชมเพราะว่าคนร้ายเนี่ยบางทีเนี่ยถ้าเกิดเขาเครียดมากๆมีโอ
กาสที่เขาจะฆ่าตัวตาย นะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คอยตรวจตราดูแลอยู่ตลอดเวลาแต่ ค่ะ
เร้นย้ายทำลายศพส่วนของศพด้วยเพื่อปิดบังการตายถามถึงคุณพ่อ
พ่อประสานพ่อของน้องเต็น คุณพ่อบอกกับผู้สื่อข่าวแหละ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมเมื่อกี้ว่าพ่อไม่เชื่อนะ
ไม่เชื่อเลยที่มาอ้างว่าคบกับลูกสาวพ่อ
พ่อบอกเองด้วยว่าจริงๆอะลูกสาวว่ามีแฟนอยู่แล้วด้วยนะ ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าบอกว่าคบกันจริง
เอาโทรศัพท์มาดูเลยว่ามันมีการพูดคุย
ผ่านแชทกันกับน้องเต็นหรือเปล่า
ทีนี้มันมีปมหนึ่งค่ะพี่ปองคุณผู้ชม
คุณพ่อเขาเล่าว่าจริงเนี่ยเขาเคยมีเรื่องมีปัญหากับคนงาน
ในกลุ่มที่พักคนงานนี้แต่มันเป็นชุดก่อนหน้านี้
แล้วชุดนี้ก็ออกไปแล้ว
แล้วตัวนายธนกรเนี่ยแหละค่ะที่เป็นตัวผู้ต้องหาที่ฆ่าน้องเต็นเนี่ย
เข้ามาทำงานแทนแต่ก็เป็นกลุ่มเดียวกัน

คุณพ่อก็เลยบอกว่าโอ้ก็ไม่รู้นะ
ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
คุณพ่อบอกว่าคือคนที่ไปพบศพคนแรก

คุณพ่อบอกแบบนี้ว่าคือคุณพ่อเคยบอกไว้ไงว่า

ซึ่งเป็นแหวนที่น้องเต็นใส่เป็นประจำ

แล้วสุดท้ายเนี่ยคนที่พบศพก็คือคุณพี่สาคอน

ก็อยากจะเอาแหวนวงนี้ไปให้พี่สาคอนด้วย
แต่เราก็ไม่รู้นะว่าพี่เขาจะรับไว้หรือเปล่านะ คะ ค่ะ
ทีนี้ทางด้านนางสาวคอนคนที่พบศพคนแรกก็บอกว่า

ไม่เชื่อว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับน้องเต้น
เพราะในคืนวันที่สามสิบอะ

พี่เขาบอกก็น้องสนิทกับเขา
แคปหน้าจอเนี่ยส่งมาให้เขาดูว่าเนี่ย

ทีนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะเวลาสิบนาฬิกา
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดจะมีการแถลงข่าวเรื่องนี้

ค่ะก็นี่แหละปม ศพที่พบไม่ได้สวมกางเกงด้วย น่ากลัวมาก
ทีนี้มันก็ยังมีหลายปมที่บอกว่าต้องรอผลชนสูตรอีกครั้ง
อย่างละเอียดว่าถูกล่วงละเมิดหรือเปล่าอย่างไรนะคะ